มีคนหลายคนเนี่ยนะเดาว่า
พี่แต่งงานครั้งแรกผิด

บ้านนี้เพิ่งเสร็จสักประมาณสี่ สี่ปีค่ะ

รู้สึกว่าประวัติศาสตร์แน่นตัว

อืม โรงงานเสื้อยืดก็ทำ

ชีวิตเหมือนว่างนะฮะแต่ก็ไม่ว่างเลย
ก็เป็นชีวิตที่เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาด
แล้วก็เอามาแก้เป็นประสบการณ์
เรียนรู้จากคนรุ่นใหม่

พี่เชื่อในศาสตร์ผสมตลอดเวลา

และก็ไม่เชื่อว่าทุกองค์การ
จะต้องมีแต่คนแก่แก่แก่
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งของเก่าของใหม่เนี่ย
ถ้าเป็นเชื่อว่าทุกคนมีดีเท่านั้น
ถ้าจับมาผสมมาบวกกันได้ อยู่กันได้เนี่ย

หรือว่าเทคโนโลยีหรือว่าประสบการณ์เข้าด้วยกันนะฮะ

ยากสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าองค์กร
เพราะมันต้องเรียนรู้ของใหม่
คือพี่ในผ่านหลายยุคหลายสมัยมา

ซึ่งตอนนั้นคนมันก็มองว่ากับไทยเนี่ยมันกระทบแรง ใช่ใช่

พี่คิดว่าไม่ได้กระเทือนเฉพาะลูกเล็กเด็กแดง
แต่กระเทือนเจ้าขององค์กร ใช่

ทุกคนต้องกลับมาตั้งหลักใหม่ มองตัวเองกันใหญ่เลย ครับ
แต่พี่นี่เป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นเจ้าสัวด้วยสิ
มันเหนื่อยตรงนี้ไงก็ต้อง เรียนรู้หลายมุมไง อืม
มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคุณแป้ง

เป็นคนที่ทานน้ำเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ทานน้ำตาล
ถ้าให้นิยามตัวเองมาตลอดเนี่ยนะคะ
แต่ว่าพี่ยอมรับได้
ในทุกเหตุการณ์ในทุกสิ่งทุกอย่าง

ไม่คาดฝันหรืออะไรที่ผิดพลาด

แล้วก็คิดบวกแล้วก็ให้อภัยเสมอ
แล้วก็อันนี้พี่สอนตัวเองอยู่สามอย่าง

ก็คือหนึ่งอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย

ตัวเองประสบความสำเร็จสูงสุดในอะไร
สิ่งนี้ตื่นมาต้องภาวนาให้อยู่กับตัวเลยนะ ครับ

เพราะฉะนั้นจะเกิดเหตุการณ์อะไรร้าย
พี่ก็จะผ่านไปได้ด้วยความที่เป็น

เป็นคนที่ติดความรักมาก

ต้องให้รักษาตัวเองนะ

มีบทท้าทายอะไรในชีวิตบ้างคะ
ที่ทำให้ระหองระแหงแล้วแก้ปัญหายังไง
คือมันคนแก่ๆมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
มันมาจากคนละ ฟากฟ้าเลย
จริงๆแล้วมันก็ต้องมาพยายามปรับตัว

กว่าเราจะผ่านอะไรแล้วมาอยู่ด้วยกัน

ช่วย กันดูแลกันไปตลอด อืมค่ะ
ก็อย่างหนึ่งที่เราไม่ทำเลยก็คือว่า

สามีภรรยาเนี่ยบางทีแยกห้องนอนกัน

แล้วก็สิ่งที่ ทำด้วยกันคือว่า

แล้วก็ก็ให้ช่องว่างบ้าง

เอ้ยอัวจะไปเปิดช่องว่างทำไมคะ
มีอะไรฮะอย่าไปยุ่งกับโซเชียลของเขา

พอมาถึงนี่ไอ้มือถือคว่ำหน้านี่

รักกันแต่เวลาโกรธก็มีไง เออ

เขาก็ต้องให้เกียรติเรา บางมุมก็ให้เขาเดินไปหน้า

ข้อที่หนึ่ง ภรรยาถูกเสมอ

ข้อที่สองถ้าภรรยาผิดให้กลับไปดูข้อหนึ่ง
พี่ตาดุมากเลยนะเนี่ยดูแล้วกลัวแทน
กลับไปดูข้อหนึ่งมันยังไงอันนี้มันก็จะอยู่กันได้ไง
หึงหวงมีไหมเราต้องห้ามหึงหวงไหมมีกติกาไหมฮะ
อุ้ยพี่ถือนะ ในบางมุมก็เป็นคนสมัยใหม่มาก
แต่ในบางมุมก็เป็นคนโบราณมากนะพี่ถึงเป็นศาสตร์ผสมผสานไง
พี่บอกเลยนะ ว่า คนเรานี่นะ จะยากดีมีจนไม่สำคัญนะ
แต่ว่าเรื่องเรื่องอย่ามาทำลายน้ำใจกันในเรื่องที่มีบุคคลที่สาม

ไม่ใช่เจ้าชู้ได้คนเรามันอดเจ้าชู้ไม่ได้อยู่แล้ว
คนเรานี่มันมีเชื้อสายเจ้าชู้แต่ว่า อย่าถึงกับว่า
อย่าไปมีอะไรที่เป็นตัวตนอะ อ๋อ
อันนี้พี่คิดว่า สำคัญนะ ชั่วคราวได้
ชั่วคราวก็ครั้งเดียวพอนะ ไม่ควรซ้ำสองครั้งนะ
มันมีข้อดีของความล้มเหลวในความรักครั้งแรกไหมฮะ?

มีคนหลายคนเนี่ยนะเดาว่า พี่แต่งงาน ครั้งแรก

แต่สำหรับพี่นะ พี่ไม่เคยคิดว่าผิดเลย

ใช่ เพราะพี่ไม่เคยคิดว่าผิด

ในตอนนั้นพี่ก็ว่าเขาก็ดีกับพี่

เป็นคนหนึ่งที่สำหรับพี่แล้วก็เป็นผู้

วิชาความรู้หลายเรื่องให้กับพี่
พี่ก็ยังมองความหลังอันนั้นเป็นความหลังที่ไม่ได้แย่
แต่ การเวลาผ่านไปที่ทำให้เราอยู่กันไม่ได้เนี่ย

โอ้นี่คือ ตรงๆเลย จริงอื

หลายคนล้มเหลวคือล้มเหลวคือ fail
แต่คุณแป้งมองข้อดีในการล้มเหลวได้
มันมีวิธีคิดเราต้องคิดยังไงครับคุณแป้ง
ไม่พี่คิดว่าคนเราเนี่ยมันมันมีความผิด

อยู่ไปนานๆแล้วอยู่ไปกันไม่ได้เนี่ยนะคะ
สำหรับพี่เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นศัตรูกัน
มันก็เป็นเป็นเพื่อนเป็นมิตรกันได้
เพราะเขาเคยมีส่วนดีกับพี่อะคะ
สิ่งหนึ่งนะพี่พี่สอนลูกน้องทุกคนนะคะว่า
ความกตัญญูรู้คุณคนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
มันคลาสสิกมากเลยนะกตัญญูรู้คุณคนเนี่ย
ใครที่เคยดีกับพี่นี่พี่ไม่เคยลืมบุญคุณเลยนะ
และบุญคุณเนี่ยนะแทบจะไม่มีวันหมดด้วยนะ
ใครทำดีกับนวลพรรณเนี่ยไม่เคยลืมจริงๆ
ย้อนเวลาอยากจะไปแก้อดีตได้สักหนึ่งเรื่องนะคุณแป้ง
เรื่องความรักฮะคุณแป้งอยากจะแก้ไขอะไรไหม?
หรือว่ามัน perfect ที่สุดสำหรับเราแล้ว ไม่ไม่

จริงๆนะตั้งแต่เล็กก็เป็นคนที่มีเคยมีแฟน

ก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ชุ่มชื่นนะคะ
สิ่งดีๆมันเป็นเรื่องดีๆที่หล่อเลี้ยงหัวใจของเรา

ความรักที่ยังอยู่ในบอสตันไหนๆนั้นเนี่ย
มันเป็นอะไรที่มันเป็นมุมใสๆในวัยเด็ก
แล้วก็เป็นมุม มุมสีชมพู
ซึ่งมุมสีชมพูนี้มันก็จะเป็นมุมสีชมพูตลอดไปนะ
สำหรับลูกเนี่ยพี่ค่อนข้างกดขี่ข่มเหงพอสมควรนะ โอ้โห

แต่จริงๆก็เขาก็เป็นลูกคนเดียวก็ คือรัก อ่าอ่าอ่าอ่า

พี่เชื่อว่าอย่างหนึ่งว่าเด็กทุกคนเนี่ยมันมี

ลูกไม่ต้องเรียนปริญญาโทก็ได้นะ

พี่ไม่รู้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตการงานมากๆเนี่ย

เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าประสบการณ์นี้เป็นตัวช่วย

แล้วก็พี่ก็ไม่เชื่อในเรื่องที่ว่า
คนเราจะต้องมาสร้างทรัพย์สมบัติมากมาย
เพื่อเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เป็นมรดกของลูก
จริง พี่ว่าให้กำลังดี ครับ
ให้ตัวเราเองด้วย ให้ลูกน้องด้วย อ่า
ให้ความเผื่อแผ่ต่อเพื่อนคนอื่นด้วย
แล้วก็ให้ลูกด้วยในส่วนหนึ่ง ค่ะ

ก็ไม่ได้ไม่คือเราก็พอมีให้เขาได้บ้างไง
แต่พี่เห็นบางคนที่แบบโอ้โหแบบ
ต้องตั้งใจที่ว่าแล้วเก็บไว้ให้ลูกหลาน
และในวันที่ถ้าลูกทำไม่ได้อะ
แล้วต้องมันเป็นอะไรที่ทุกอย่างเนี่ย
คือพี่พี่มองว่าทุกอย่างมันต้องกำลังพอดี
โปรดติดตามตอนต่อไป